แต่ไส้อัวที่จะพาคุณผู้ชมไปทานนี้นะคะเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับพิเศษ
ปีมีครั้งเดียวก็คือไส้อัวเห็ดถอบนั่นเอง
ไปกันเลย ถูกต้องค่ะหนึ่งปีมีครั้งเดียวไส้อั่วเห็ดถอบขายแล้วจ้า แล้วเหรอ
นี่ถึงเทศกาลมาแล้ว จำได้ปีที่แล้วเราก็เคยอ่านข่าวนี้
เป็นช่วงฤดูฝนนี่แหละค่ะอาหารป่าก็จะออกโดยเฉพาะเห็ดเนี่ยนะคะ
ผู้คนต่างก็ไปหาซื้อไส้อั่วเห็ดถอบนี่แหละค่ะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยนะคะ
เขาทำเป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะเห็ดถอบ
ซึ่งนิยมเอาไปทำเมนูหลายอย่าง
ว่าจะเป็นแกงคั่วเห็ดทอบเห็ดถอบต้มจิ้มน้ำพริกก็แล้วแต่
แต่ร้านนี้เขาเอามาทำไส้อัวก็คือร้านนงพันธ์ไส้อัวนั่นเองนะคะ
ร้านนี้เจ้าของร้านคือนางอนงพันธ์โคสิตสกุลชัย
แล้วก็คือทำแบ่งปันให้เพื่อนฝูงให้คนรู้จักได้ทาน
ก็เลยทำไส้อัวขายมาตั้งแต่ตอนนั้นปรากฏว่าได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ
แต่ว่าไส้อัวเห็ดทอมเนี่ยเพิ่งเริ่มขายประมาณสามปีที่แล้วเท่านั้น
เองแต่ก็ขายดีทุกปี จุดเริ่มต้นนะคะ
ลูกสาวเนี่ยเป็นคนบอกว่าเออน่าจะเอาเห็ดถอบมาทำไส้อัวบ้างนะคะ
คุณแม่คุณแม่ก็ลองทำดูปรากฏว่าโอ้โหรสชาติก็ดี
สรรพคุณก็เลิศก็เลยทำขายโดยลูกสาวเองก็ถ่ายรูปลง
โพสต์ในเฟซบุ๊กมีคนสนใจซื้อกันมากมายนะคะ
ส่วนราคาขายค่ะคุณผู้ชม ไส้อัวแบบดั้งเดิม
อยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยแปดสิบบาท แต่ถ้าเป็นไส้อั่วเห็ดถอบ ครับ
อยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาทอ๋อมันจะแพงขึ้นมานิดนึ
เพราะว่าเห็ดถอบมันแพงไง มันก็หายากอยู่นะ
เนื้อมันจะแบบกรุบหนึบนะ
ไปอยู่ในไส้อัวแล้วก็คุณผู้ชมค่ะ
สี่แยกขวงสิงในตัวเมืองเชียงใหม่
แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะไปโทรศัพท์ทดลอง

เพราะว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวแป๊บเดียวมันก็หมด

ปีมีครั้งเดียวไงมันก็แล้วแต่ว่าหาได้เยอะหาได้น้อย
เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวที่พะเยา เราไปกินไส้อั่วต่อที่นี่ แล้ว มันก็ไม่ไกลกันหรอกมั้งเชียงใหม่พะเยาใช่ไหม ข้าวเหนียวนะหากินที่เชียงใหม่ก็ได้ อ๋อ ทำไมไม่บอกแวะกินที่พะเยาแล้ว